เราเพิ่งจะรายงานข่าวไปนะคะว่า
พี่โจอี้บาซูอดีตนักร้องชื่อดังเนี่ย

ร่างกายขยับไม่ได้จนกังวลว่า
อาจจะเป็นอมภาษณ์และครอบครัวก็

ค่อนข้างสูงนะคะแต่เพื่อนศิลปิน

รวมตัวกันจัดคอนเสิร์ตเพื่อช่วยเหลือ

อินสตาแกรมส่วนตัวว่าวันนี้
ร้องเพลงไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว

ช่วยเหลือโจอี้บาซูอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ

ในยุค เก้าสิบ เลยก็ว่าได้เนาะ
คนในวงการบันเทิงเขารักกันนะคุณนะ

ก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่น่าชื่นชมแล้วก็น่ายิน
ใช่แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเขาก็ไม่ได้นิ่งดูนายนะใช้ความสามารถของตัวเองที่มีอยู่ใช้ฐานแฟนคลับที่มีอยู่เนี่ยแหละในการที่จะระด

เดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐของเราจะอัปเดตให้ฟังกัน